เคยเห็นไหมล่ะงูตัวขนาดความยาวห้าเมตร

แล้วก็ดูด้วยนะเส้นรอบวงตัวมันเนี่ยนะ
ไม้บรรทัดอะหัวเขียวข่าวเด็ดฮะครับ
ถ้าไม่เคยเห็นขยับเข้ามาดูดีฮะ
ทีมกู้ภัยสว่างสระบุรีเขาจะพาไปดูการจับงูเหลือมตัวใหญ่นะครับ
มันขดอยู่ในสวนไผ่ด้านหลังปั๊มน้ำมันสี่แยก
ไฟแดงห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ใหญ่ปะล่ะ นะฮะทั้งหนักทั้งแน่นครับ

เจ้างูเหลือมมันเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงใต้กองไม้ใหญ่ครับ
กู้ภัยก็พยายามเอาอุปกรณ์นะฮะเป็นห่วงเชือกเนี่ยคล้องคอมันแต่ก็ไม่สำเร็จ
มันพยายามจะเลื้อยหนีครับดูหัวเฉพาะหัวมันก็ใหญ่มากแล้วนะ
แต่สุดท้ายทีมกู้ภัยก็จับงูตัวนี้ได้แล้วก็ลากออกมาจากโพรงไม้นะครับ
แล้วก็เอามาตรวจสอบมันเป็นงูตัวเมียฮะ
โอ้โหมีที่น่าตกใจมากกว่านั้นอีกนอกจากความยาวห้าเมตร
เส้นรอบตัวมันนะประมาณสามสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งไม้บรรทัดน่ะ ถ่ายอย่างเงี้ย
เห็นหัวมันใช่ไหมโอ้โห แล้วน้ำหนักมันประมาณ สามสิบ กิโลกรัมน่ะนะฮะ ยาวมาก
นี่แหละครับนอกจากนี้นะในโพรงเจอไข่อีกอะ
และที่สำคัญนะบางฟองมันกำลังพักกำลังฟักเลย
ระหว่างที่นับอยู่นะมีงูตัวหนึ่ง

เนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ไข่ก็ใหญ่
ทีม กู้ภัย นี่นะฮะเขาเอาพวกนี้ทั้งหมดเลยนะเป็น พวงเลยอะ
เพราะต้องส่งมอบส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสระบุรีต่อไปนะครับ
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเออออกจากไข่มาตอนนี้เลย
พอดีที่กู้ภัยไปจับเลยไปที่ชนบุรีกันบ้าง

เมื่อทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเนี่ย
ออกมาจากบ้านหลังหนึ่งแต่ไม่มีกระสอบใหญ่พอที่จะใส่ได้นะครับ

ปรากฏว่าไอ้ตอนจะปล่อยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
งูมันจะเลื้อยหนีเนี่ยแล้วมันมุดหัวเข้าไปอยู่ในติดฝากระโปรงท้าย
เนี่ยติดอยู่แล้วนะฮะ ทำให้คราวนี้ทำยังไงอะ

กว่าจะเอาหัวงูมันออกมาได้
แล้วก็คราวนี้ก็ต้องถอยกระบะเข้าไปในป่า
แล้วว่าเองอยากจะไปไหนเองก็ไป
แม้แต่ป่าติดถนนนะมันจะกลับมาอีกไหม